เอาละทานผลไม้กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปทานกันต่อเลย
ที่ชอบสเต็กไปร้านนี้ถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ว่า
เจ้าของร้านเขาใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาเสิร์ฟเลยทีเดียว

ดีนะคุณได้มีเยื่อใย
มีเยื่อใหญ่ซะด้วยไปดูกันหน่อยนะครับ
อยาก เป็น อะไร คุณ คุณเป็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอก

ร้านเลยนะครับเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ด อย่างคุณยังมีใยอยู่เหรอคะ ยายยังเหนียวอยู่ไห
เหนียวเหนียว เยื่อใยไงมีคนมี

เวลาไปช่วยแบบผู้ร้ายมันจะได้คล่องตัว
ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านสเต็กแปลงร่างสเต็กฮีโร่
อยู่ที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราธานี
ในร้านก็ตกแต่งด้วยโมเดลลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายจากหนังดัง

นายสุธิพรยั่งยืนอายุ สี่สิบ ปีนักธุรกิจ
ขายไม้ยางพาราก็ผันตัวมาเปิดร้านครับ

เดลฮีโร่แล้วตัวเองยังแต่งชุดสไปเดอร์แมน

สร้างความประหลาดใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก

ฟิตแล้วก็รับออเดอร์กันไปนะครับ
ส่วนไอเดียในการตกแต่งร้านเนี่ยก็เริ่มด้วยการสะสมมาตั้งแต่ในช่วงวัยรุ่นแล้วนะครับ
สะสมพวกของเล่นฮีโร่อะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ตอนที่เขาเริ่มสะสมตอนเด็กเนี่ยนะฮะ
พ่อแม่ก็บ่นไงว่าซื้อมาทำไมเนี่ย

เอาล่ะพอโตขึ้นมาก็ได้ไอเดียไง
อยากตกแต่งร้านด้วยโมเดลฮีโร่ที่เขาสะสมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ซื้อมาเพิ่มเติมด้วย
เขาบอกว่าแต่ละอย่างหายากนะครับ

แล้วก็อยากจะแบ่งปันสิ่งของพวกนี้ให้กับลูกค้าได้รู้สึกดี

ไอเดียนะครับก็คือเป็นความชอบส่วนตัวอีกนั่นแหละครับ
เป็นคนที่ชอบสไปเดอร์แมนมากนะครับผม
แล้วก็สไปเดอร์แมนเนี่ยผลโหวตจากทั่วโลกนะครับ
เป็นตัวการ์ตูนฮีโร่ที่ได้รับคะแนนโหวตขวัญใจเด็กๆอันดับหนึ่งครับผม
ก็เลยพอใส่ชุดนี้บางทีผมออกไปทำจิตอาสา

เด็กเขาก็จะเข้ามาขอถ่ายรูป
ทำให้เขาได้มีแรง กำลังใจที่จะรักษาตัวเอง
บางคนนี้ถึงกับ กระโดดขึ้นจากเตียงครับ
เพื่อจะมาขอถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนครับผม

เป็นลุคที่ไม่น่ากลัวครับผม
นี่ไงสไปเดอร์แมนนี่เป็นขวัญใจฮีโร่ทั่วโลกเลยนะครับ
อีกฮีโร่หนึ่งก็น่าจะเป็นไอรอนแมนนะ
ไอรอนแมนเด็กกำลังฮิตเลยช่วงนี้
ส่วนตัวผมเองชอบนี่

อันนั้นคงช่วยอะไรไม่ได้

อ่า แต่มารุ่นนี้นี่ก็ชอบพวกฮีโร่แบบนี้ นี่ดูหน้าเจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียวครับ เออ

ซึ่งเมื่อประเมินแล้วก็ลงทุนไปร่วมหลักล้านเลยทีเดียว
แพงก็แพงพวกอุปกรณ์ซุปเปอร์ฮีโร่นี่แหละครับ
อะแม้ว่าจะเพิ่งเปิดร้านได้เพียงแค่สามเดือน

เพราะว่ามีคนมาถ่ายรูปกับโมเดลเป็นจำนวนมาก
และยังได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้ากลับไปอีกด้วยนะครับ
ไม่ได้มาถ่ายรูปอย่างเดียวมาสั่งอาหารด้วย

ซึ่งนางสาวนภาจรัสคมสัตยา

จากจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยแล้ว
ยังมีคุณค่าทางจิตใจอีกด้วยนะครับ

และเป็นร้านอาหารที่ดูแปลกใหม่ของจังหวัดนะครับ

แปลงร่าง

แปลงร่างนี้เก่ามากเลย

ก็รุ่นผมมันเป็นแบบนี้